คู่นี้ดราม่าเนี่ยผ่านไป

เหมือนว่าใกล้จะเปิดตรงเปิดตัวกันแล้วนะ

เราจะได้เห็นเรื่องหัวใจสีชมพูของซุปตาเบอร์หนึ่ง

ไปเที่ยวทะเลภูเก็ตแล้วบังเอิญบังเอิญบังเอิญอะไรขนาดนี้

แบบ นี้ เขาไม่ได้ ไปด้วยกันใช่ไหมคะพี่ตา
ต้องบอกให้รู้เลยค่ะน้องนกนะคะ
ยืนหนึ่งเพื่อนชายคนสนิทของอ้ำพัชราภารอบนี้
จะขยับฐานะเป็นคนรู้ใจหรือเปล่า
รอแม่อ้ำชี้แจงด้วยตัวเองจะดีกว่า
เพราะว่าเอาจริงนะดิฉันว่าเขาไม่ได้ปิดบังหรอก
ใช่ ก็แค่ไม่มีใครถามก็ตอนนี้ไง เพราะว่าถ้าปิดบังอะ

อะจริงถูกป่ะ เพราะว่าคุณอ้ำเนี่ยเขารู้
ตัวอยู่แล้วว่าเขาเป็นที่จับจ้องของชาวโซเชียล

นกสวยจังแค่นี้เป็นข่าว
เป็นข่าวเป็นประเด็นไปหมดเพราะฉะนั้นดิฉันว่า

ไม่ได้ปิดบ้างแค่รอเวลา ว่าเออใครจะมาถามเดี๋ยว
อะรอพี่อ้ำเขามีงานอีเวนต์อะไรอย่างนี้
ตัวหรือเปล่า โดยเฉพาะพี่แจ๊กกะรีนของเราไม่พลาดหรอก จอไม่ถามมาแล้วกันว่า
ยืนหนึ่งขนาดนี้แล้วนี่จะได้เป็นนัมเบอร์วันหรือยังก็